อย่างที่รู้กันดีนะว่าเย็นวันนี้ทางไทยรัฐทีวีของเราจะมีซีรีส์น้องใหม่แกะกล่องอย่าง
สิรานีที่รักวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคนที่รับบทเป็นสิรานี
อ่าเขาคือใครแล้วทำไมถึงได้มารับบทนี้ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ดูค่ะ

ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
โดยเฉพาะของคุณสิรานีนี่แล้วด้วย

แกจะเป็นตัวแทนของ

สุรานีเนี่ยเขาจะเป็นเหมือน

แล้วก็ให้คำปรึกษาให้

แต่ผมเชื่อว่ามันก็ไม่ใช่แค่หกตอนนี้

แม้กระทั่งตัวผมแล้วก็ทุกคนก็ต้องมีปัญหาเรื่องนี้มาก่อนแหละ

ดูมันก็น่าจะไปตรงกับใครบ้าง

พันเรื่องที่มันเกิดขึ้นในใน

ดิฉันอยากจะส่งเรื่องราวความรักไปปรึกษา

น้ำเสียงนุ่มนวล

คาแรคเตอร์ของละครเรื่องสิรานี
ที่รักในเรื่องเนี่ยจะต้องเป็นคนเย็น
น้ำเสียงนุ่มลึกซึ่งก็ได้
ป้อมออโตบานศิลปินรุ่นใหญ่มารับบทนี้
คือตอบโจทย์ทุกอย่าง
เลยในเรื่องเนี่ยพัฒนาให้เข้ากับยุค

ปัญหาความรักในรูปแบบออนไลน์เสริมความ

ตอนให้คำปรึกษาจะอบอุ่นขนาดไหน

ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสิรานีตัวจริง

คณะของไทยรัฐทีวีนำโดยคุณนิกจิตสุภาวัชรพล
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์และทีมงาน
มีโอกาสได้เข้าพบดรนรงชัยอัครเสรณี
หลานชายของคุณถนอมอัครเสรณี
ซึ่งคุณถนอมเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้นามปากกาสิรานี
ตอบเรื่องราวปัญหาหัวใจ

คิดว่าคนตอบเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่า

ซึ่งหลานอย่างดรนโรงชัยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
คุณถนอมท่านเป็นคนที่มีจิตวิทยา
แล้วก็มีความเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง

จะสร้างซีรีส์สิรานีที่รักในรูปแบบของซีรีส์

เหมือนได้ย้อนความทรงจำกลับไปในอดีตอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งดรนโรงชัยในช่วงนั้นเนี่ย
ทำหน้าที่คอยอ่านจดหมายนะ

เพื่อนำมาตอบในคอลัมป์ของหนังสือพิมพ์
เราก็ถามในฐานะนักคัดเลือกนะว่า
มีเคสไหนบ้างที่ดรนโรงชัย
ยังจำติดมาจนถึงทุกวันนี้

คุณเธอเนี่ย อธิบาย ปัญหาของเธอละเอียดมาก
นะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นภาพยนตร์นี้
อาจจะออกไปทางค่อนข้างจะไม่ให้เด็กดู

โอ้โหเล่ามานะฮะแล้วบอกการกระทำกับแฟนอย่างนั้นนี่

แล้วก็คิดว่าเขาคงรักเธอสุดๆอะ

ว่าว่าแฟนทำอะไรกับเธอบ้าง

ทำไมนะฮะทำไมเมื่อมันมีความรักกันขนาดนั้น
แล้วมันเปลี่ยนไปได้ยังไงเปลี่ยนไปได้ยังไงนั่นนั่นคือนั่นคืออันที่จำได้นะฮะแต่อันอื่นก็เป็นเรื่องทั่วๆไป
ไม่เล่าละเอียดถึงคุณผู้หญิงคนนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะได้รู้จักสิรานีทั้งคนที่รับบทบาท
แล้วก็หลานของคนที่เป็นสิรานีตัวจริงกันไปแล้ว ติดตามชมสิรานีที่รักทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราได้ เย็นวันนี้หกโมงเย็นคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งหกตอนหกเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่ปัง
มาจากเรื่องจริง ชีวิตจริงนะคะคุณ ผู้ชม รอดูกันได้เลย โอ้ โฮ เข้มข้นอืม